กรณีของน้องแพร่พลอยหญิงสาวที่เป็นนักมวยนะครับ
แล้วไปนั่งทานข้าวกับเพื่อนในช่วงสักตีห้าเมื่อวันก่อน
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นพนักงานโรงแรมเนี่ย
จะไปขอชนแก้วพอเขาไม่ชนด้วยเอาน้ำไปราดเขา
คือเราไม่ได้สนับสนุนการใช้ความรุนแรงนะฮะ จะเป็นฝั่งไหนก็ ค่ะ

แต่ก็กลายเป็นว่าโดนปรับไปทั้งคู่นะตอนไปที่โรงพัก
ปรับทั้งคู่นะฮะคือในแง่หนึ่งคนอาจจะบอกว่า
ผู้ชายเนี่ยไม่เหมาะสมแน่ยังไงก็ควรโดน
แต่เอ๊ะเป็นการป้องกันตัวหรือเอาเรื่องที่เกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แต่หลายคนก็บอกว่าทำไมโดนอย่างนี้จะเข็ดไหมผู้ชายคนนี้เนี่ยนี่
นะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยผู้ชายคนนี้ซึ่งเป็นพนักงานโรงแรม
เมื่อวานนี้ไปพบพนักงานสอบสวนสอนอห้วยขวาง
ยกมือไหว้ขอโทษน้องแพร่พลอยไปแล้ว
แต่มันมีประเด็นเพิ่มเติมต่อนะครับนี่เมื่อวานนี้ ใส่เชิดผูกไทยมาเลย
เพิ่งรู้ว่าเอ้าเป็นพนักงานโรงแรมนะครับที่สอนอห้วยขวางนะครับ
ได้ออกเอกสารเป็นประกาศยุติการจ้างงานพนักงานชายคนนี้
เนื่องจากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นไม่เหมาะสม
และทางโรงแรมไม่สนับสนุนการทำผิดรวมทั้งพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ไม่ว่าจะในหรือนอกเวลาปฏิบัติงานของพนักงานทุกคน
ส่วนผู้ชายคนนี้ที่เราติดต่อสอบถามไปเขาบอก
เขาขอกลับไปไปอยู่ต่างจังหวัดแล้วอืมอ่า
บทเรียนที่มีราคาแพงเหลือเกินไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้น้องเลิฟระวีการนะครับผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับน้องแพร่พลอยอีกครั้งนะครับ
น้องแพร่พลอยวัยยี่สิบสี่ปีเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นนักมวยอาชีพ
ตอนนี้ไม่ได้ชกมวยมาสักปีสองปีแต่ยังเป็นเทรนเนอร์อยู่
ใครจะฝึกมวยอะไรพวกนี้ซ้อมมวยเนี่ยมาเรียนกับน้องเขาได้นะครับ
น้องแพร่พลอยบอกว่าเมื่อวานนี้หลังจากเจรจากลายเกลี่ยกับฝ่ายชายคู่กรณี

ตำรวจแจ้งข้อหาฝ่ายชายคือทำสิ่งสกปรกเปลือเปื้อน และทะเลาะวิวาท
ปรับฝ่ายชาย หนึ่งพันห้าร้อย บาท ส่วนตัวเธอถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
และทะเลาะวิวาทถูกเปรียบเทียบปรับห้าร้อยบาท อ่าคือทะเลาะวิวาทเนี่ยโดนแจ้งข้อหาทั้งคู่ ค่ะ
ตัวเธอบอกว่า ในมุมของเธอนะเธอก็เข้าใจในส่วนของคดีหรือว่ากฎหมายในส่วนของพนักงานสอบสวน
แต่แต่ตัวเธอก็ยังมองว่าข้อหาของเธอเนี่ยมันดูรุนแรงกว่าข้อหาของฝ่ายชายหรือเปล่า
แม้จะถูกเปรียบเทียบปรับน้อยกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาจ่ายค่าปรับให้เพื่อเป็นการเยียวยา
และถ้าย้อนเวลากลับไปได้น้องแพร่พลอยบอกว่าหนูก็จะทำเหมือนเดิม
เพื่อป้องกันตัวเองแม้จะถูกแจ้งข้อหาและถูกปรับก็ตาม
ตอนนี้ฝั่งคู่กรณีก็ถือว่าได้รับผลการกระทำของตัวเองไปแล้วถูกไล่ออกจากงานด้วยก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว
และเขาต้องยอมรับส่วนตัวเธอเธอไม่ติดใจอะไรแล้ว
ถ้าเรารู้ว่าการที่เราตามเข้าไปแล้วมันจะทำให้เรามีความผิดด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ยครับ ณตอน ค่ะ

เพราะว่า หนูหนูหนูไม่ยอมให้ผู้ชายมารังแกหนูหนูไม่ยอมแบบโดนมองว่า ทำไมหนูต้องอ่อนแอ
ทั้งที่แบบเฮ้ยเราเราป้องกันตัวเองได้อะแล้วแบบอยากให้เขารู้ว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่แบบเราโดนกระทำแล้วเราจะนั่งเฉย
แล้วก็แบบร้องไห้นะเว้ยแล้วก็แจ้งความนะเว้ย
คือแบบคุณมาทำเราแค่ปลายเล็บอะคุณรอแบบได้คืนไปแบบเต็มสิบเลยอะ
ตอนนี้แบบที่เขาโดนก็หนูก็ไม่ติดใจแล้วค่ะเพราะหนูคิดว่าเขาก็รับผลของการกระทำของเขาไปแล้ว
น้องแพร่พลอยก็เลยฝากเรื่องของตัวเองเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้หญิงทุกคนด้วยนะครับ

เราควรจะเรียนรู้เรื่องของการป้องกันตัวไว้ด้วยเพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นกับเราหรือไม่
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับเพื่อนของน้องแพร่พลอยนะฮะ
น้องที่จะอยู่ในคลิปเนี่ยนะฮะตอนที่เกิดเหตุก็อยู่ด้วยเป็นคนถ่ายคลิปนะน้องเป็นคนถ่ายคลิป
น้องบอกว่าก่อนเกิดเรื่องความจริงแล้วตัวเนี่ยน้องคนนี้ กับเพื่อนเนี่ยมาที่ร้านข้าวต้มก่อน

น้องแพร่พลอยยังไม่มาแล้วกลุ่มผู้ชายคู่กรณีคนนั้น มาถึงเนี่ยเห็นน้องเขานั่งอยู่เนี่ยพูดจาแซวก่อนแล้ว
ชวนชนแก้วก่อนแล้วบอกให้มานั่งใกล้โต๊ะพวกเขาสิแต่น้องเขาไม่ยุ่งด้วยเขาก็ตอบปัดไป
จนกระทั่งน้องแพร่พลอยเนี่ยมาถึงที่ร้าน ก็ยังมาเหมือนเดิมจะขอชนก้งชนแก้วแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เขาบอกว่ามานั่งโต๊ะนี้ได้นะโต๊ะที่มีที่ว่างอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้สนใจเขาเราก็นั่งอีกโต๊ะหนึ่งที่แบบอยู่ตรงข้ามกับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพอหนูนั่งเสร็จปุ๊บเขาก็เดินมาขอชนแก้วพอพลอยมาค่ะพลอยตามมาที่หลังมานั่งแล้วหนูก็เห็นว่าเขาอะมอง มองพลอย
แล้วก็พยายามแบบเข้ามาแซวเข้ามาคุยแบบเห็นท่าไม่ดีแล้วหนูก็เลยแบบต้องเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก่อนแบบเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อแบบเขาทำอะไรน้องอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแบบเผื่อน้องเป็นอะไรขึ้นมาเราก็ต้องแบบมีหลักฐานไว้ก่อนว่าแบบเขาเป็นคนทำหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องตามถ่ายตามในคลิปเลยค่ะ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
น้องเขาบอกว่าเขาเอาแขนกันไว้พอดีก็ไม่ได้โดนต่อยอะไรจัง
นี่ผู้ชายคนนี้นะคะ อยู่ อ่า เนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่อยากเอาเรื่องอะนะ
แต่ก็เห็นด้วยกับน้องแพร่พลอยที่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันควรเป็นอุทาหรณ์ให้เห็นว่า
คุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณไม่ควรมาทำกับผู้หญิงแบบนี้
เอาไอ้แบงค์ไอ้ชื่ออะไรผู้ชายอะ
ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับเราถามไปยังพนักงานสอบสวนสนห้วยขวางเจ้าของคดีเรื่องการปรับน้องแพร่พลอยนะฮะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าก็ดูจากพฤติกรรมตามหลักฐานในภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็คลิปที่มีอยู่
ก็แจ้งข้อหาทั้งสองฝ่ายตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในแง่พนักงานสอบสวนก็ต้องเข้าใจเขาตรงนั้นด้วย ค่ะ
ตัวผู้ชายที่ก่อเหตุเนี่ยใช้น้ำไปราดหัวเขาเข้าข่ายทำร้ายร่างกายและทำสิ่งสกปรกเปลือเปื้อนปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะ
ทำร้ายร่างกายพันหนึ่งทำสกปรกในห้าร้อย
นางสาวแพรพลอยเมื่อรู้ว่าถูกราดน้ำนั่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นใช้แก้วปลาใส่คู่กรณีแล้วเดินตามไปถีบและเตะหลายครั้งก็เข้าข่ายทำร้ายร่างกายก็ปรับห้าร้อย
แต่ค่าปรับทั้งหมดตัวฝั่งของคู่กรณีที่ก่อเหตุเขาเป็นคนจ่ายแทน
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะครับนี่ล่าสุด นักมวยหญิงเนี่ยหลายคนก็เลยคิดไปถึง น้องตุ้มปริญญา
นี่เป็นสาวสอง แต่ชื่อดังเหลือเกินเก่งด้วยทั้งสวยทั้งเก่งนี่ ใช่ค่ะ
ถูกราดเหมือนกันเหรอ แต่น้องน้องตุ้มเขาทำคลิปขึ้นมา อ่า ใช่ค่ะ
บอกน้องตุ้มโดนผู้ชายเอาน้ำในหม้อนึ่งเนี่ยเป็นหม้อนึ่งข้าวราดหัว
โอ้โหแล้วนี่โดนน้องตุ้มเข้าไป โดนเข้าไปฮะให้แคปชั่นบอกสาเหตุที่โดนเพราะไม่ไปนึ่งข้าวเหนียวให้จิ้มแจ่ว